มาถึงข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมช่วยพวกเราสามคนนับหน่อย
นับหน่อยว่ากี่คันที่ไม่จอดให้น้องผู้หญิงคนนี้ข้ามทางมาลายไปดูกันฮะ
ไม่มีใครเบรกให้คนข้ามทางม้าลายสักคนหนึ่งเลยเหรอวะ

เฮ้ยนี่ทางม้าลายนะเว้ยเป็นไงคือโหลหนึ่งในช่วง ยี่สิบ วินี้นะดอม ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ กี่คันครับคุณผู้ชมฮะ เออ
มันมีอีกกี่คัน ไม่ต่ำกว่าสิบสองคันแน่นอนครับ มาหมดเลยกระบะมีเก๋งมี ค่ะ
สามล้อแท็กซี่มอเตอร์ไซค์ครบเลยมอเตอร์ไซค์นี้เยอะหน่อยด้วย
เมื่อกี้พี่ก็ว่าไงนะไม่มีใครเบรกให้คนข้ามทางม้าลายเลยเหรอเว้ย
อย่างนั้นผมก็บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยเห็นรถมาไหมเว้ยหยุดให้รถไปก่อนอย่างนี้เหรอ
ได้เหรอ ได้เหรอทางม้าลาย โอ้ย เอ๊ะพี่เบิร์ตถ้าเกิดดูจากทรงแล้วนี่เท่ากับว่า
เลนซ้ายสุดคือเลนเดียวคือรถคัน ที่มีกล้องเนี่ย เขาจอดให้น้องถูกไหมโอ้โ ห ไม่
แต่ไอ้เลนทางขวาเนี่ยไม่เลยอะ คือเลนกลางกับเลนขวาต่อไปเนี่ยนะ
น่าจะเห็นหน่อยไหมว่าเลนซ้ายสุดเขาหยุดให้แล้วอะ แล้วมีคนกำลังจะข้ามเนี่ยแต่นี่ไม่หยุดเลยครับสิบกว่าคันนะคุณผู้ชม ฮะ สงสาร จริง เออ ใช่ แล้ว ดูสงสารน้องอะน้องนักศึกษาแบบยึกยักยึกยักอยู่น่ะ โอ้ ค่ะนี่เป็นห่วงเลยนะถ้าเป็นลูกเราเดินน่ะอืม ครับ แล้วคนโพสต์คลิปนี้ก็เขียนไว้ว่าทางม้าลายชัดขนาดนี้คนข้ามเดินออกมาขนาดนี้
ไม่มีใครจอดไม่มีใครระวังสักคน
ต้องจุดจุดจุดขนาดไหนกันเนี่ย
ทีมข่าวเลยติดต่อไปคุยกับเจ้าของคลิปครับ
ทราบว่าเหตุเกิดช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
บนถนนตากศิลป์ช่วงก่อนถึงโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
โอ้โหแล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่าข่าวของหมอกระต่าย
เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่เดือนเองคุณผู้ชมฮะ

นี่แค่จุดเดียวนะ ผมบอกเลย ขับ ผ่านที่ไหนมี เหมือนกัน เส้นสุขุมวิทก็มี เส้นเพชรบุรีก็มี โอ้โห เฮ้ยนี่ ทางม้าลายนะ เว้ยอืม ค่ะ
ในอโศกยังดีหน่อยยังมีไฟยังมีไฟบอกหน่อยนะว่าให้หยุดตอนทางมาลาย ค่ะ
อยากให้ มีจิตสำนึกกันหน่อยนะฮะนี่ทางม้าลายนะทางให้คนข้ามอะครับคุณผู้ชมฮะ